มีผู้ชายวัยหกสิบเอ็ดปีคนนึงพลัดตกลงไปในคลองชลประธานค่ะ
พอคนหาปลาเข้าไปเจอเนี่ยก็รีบงมร่างขึ้นมาแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ปั๊มหัวใจแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

ตำรวจยังคงคาดการณ์อยู่ว่าอาจจะพลัดตกลงมาเอง
อาจตั้งใจฆ่าตัวตายค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจนายพินิษฐ์สิงโทเช
วัย หกสิบเอ็ด ปี หลังจากนำตัวขึ้นมาจากน้ำในคลองชลประทาน
บ้านท่าข้ามในตำบลแม่เหี่ยจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พอนำขึ้นมาได้แล้วก็รีบนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอค่ะ
แต่สุดท้ายก็ยื้อชีวิตไว้ไม่ได้เสียชีวิตนะคะ
ตรวจสภาพศพเบื้องต้นไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการถูกทำร้ายแต่อย่างใด
ไปสอบถามญาติผู้เสียชีวิตก็ทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายพินิษฐ์เขาออกจากบ้านไปร่วมงานศพชาวบ้านในหมู่บ้าน

หายไปตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
จนกระทั่งมีชาวบ้านที่เขาไปหาปลาในคลองชลประธานเนี่ย
พบนายพินิษฐพลัดตกจากสะพานลงไปในแม่น้ำ
ก็เรียกชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมาช่วยกันงมหาตัว
นำขึ้นมาพร้อมกับโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
แต่สุดท้ายก็ช่วยชีวิตเอาไว้ไม่ได้
พอตำรวจเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
ญาติพี่น้องก็สรุปข้อสันนิษฐานเบื้องต้นเอาไว้นะคะว่า
นายพินิษฐ์อาจตั้งใจมากระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
อาจมานั่งเล่นบริเวณราวสะพานแล้วก็เกิดพลัดตกลงไปในน้ำ
ซึ่งเดี๋ยวจะต้องส่งศพไปให้แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
ผ่าชนะสูตรเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งค่ะ